วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีกรรมและการละเล่นสำหรับการไหว้ปู่ด้งย่าด้ง
เป็นของใช้ที่อยู่ในชีวิตประจำวันและกิจกรรมเกี่ยวกับการฝัดข้าว
นั่นก็คือกระด้งที่ใช้ในพิธีกรรมไหว้ปู่ด้งย่าด้งซึ่งบางครั้งจะเรียกการละเล่นนี้แบบสั้นๆว่านางด้ง
ซึ่งเริ่มแรกของพิธีกรรมและการละเล่นเสริงหนางด้งจะต้องมีการเตรียมบายสีจำนวนสองขัน
สำหรับขอขมาปู่ด้งย่าด้ง โดยบายสีที่จัดเตรียมนี้
จะต้องเป็นผู้ที่เคยจัดทำบายศรีมาก่อนเพื่อจะได้ครบเครื่องการไหว้บูชาขอขมา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา